ไปดูเรื่องราวแปลกที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วหาสาเหตุไม่ได้บ้าง
มันมีเยอะเหมือนกันนะบางทีแบบเฮ้ยทำไมมันเกิดมาตรงนี้ได้ยังไง
ทำไมอันนี้มันมีงอกออกมาทำไมภาพไปอยู่ในต้นไม้ได้
เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงรวบรวมมาให้ชมแล้วค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนคงจะเคยเห็นข่าวเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยไม่ทราบสาเหตุกันมาบ้าง
วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องแปลกที่ไม่ทราบสาเหตุ จะมีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับอะไรบ้างนั้น

สิ่งที่ได้ฟังในคลิปเมื่อสักครู่ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปโฟกัส
มาผูกล้อมรอบข้างนอกต้นไม้ถูกไหมครับ
แต่ถ้าว่าบวชมานานหลายปีแล้วต้นไม้เจริญเติบโต
ผ้าที่ถูกล้อมก็ต้องขาด
มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
เรื่องนี้ถือว่าหาคำตอบได้ยากจริงๆครับ
เรื่องแปลกกับต้นไม้ยังไม่หมด
ต้นมะม่วงต้นนี้ก็แปลก
เพราะมีน้ำไหลลงมาจากต้นไม่หยุดเลยครับ
พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือมาที่พระธาตุดอยตุง
ตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย
หลังจากที่ประชาชนได้กราบไหว้พระธาตุดอยตุงเสร็จแล้ว
ต่างก็เดินมาที่ต้นมะม่วงต้นนี้
ที่มีน้ำไหลลงมาเหมือนฝนตกในขณะที่แดดออก
และมีอยู่ต้นเดียวที่เกิดปรากฏการณ์ประหลาดนี้
ทำให้เจ้าหน้าที่วัดต้องนำขันผ่านถังน้ำมาตั้งรองน้ำไว้
ทำให้ประชาชนต่างเดินไปขอขวดน้ำจากเจ้าหน้าที่บนพระธาตุ
มากรอกน้ำจากขันและพานที่รองน้ำจากต้นไม้ใส่ขวด
เพื่อนำไปเป็นน้ำมนต์อีกทั้งยังนำน้ำมาลูบหน้าลูบศีรษะ
เชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
โดยเรื่องนี้ทางวัดก็คงจะมีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
และเรื่องแปลกสุดท้ายพบหลุมประหลาดโผล่หน้าบ้านของคุณยายท่านหนึ่ง
โดยเชื่อว่าเป็นหลุมพญานาค
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิงเด้อปาฏิหาริย์บ้านนี่ มีหลุมขึ้นมา มือขึ้นว่านบ้านแม่ใหม่
ซั่นว่า อืมเพิ่นว่าหลุมพญานาคว่าซั่น
เพิ่นแต่งขันห้ามันขึ้นมาตอนวันศีล

โอ้โห เป็นโพรงใหญ่เลย
ซึ่งหลุมนี้ชาวบ้านเชื่อว่า

โดยมีความลึกประมาณเมตรกว่า
อีกทั้งยังเกิดในวันบุญข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้าของชาวอีสาน
โดยทางคุณยายเจ้าของบ้านก็ได้นำด้ายสายสิญจน์มาล้อมไว้
พร้อมแต่งขันห้ามากราบไหว้บูชาขอโชคลาภตามความเชื่อ